และนับจากนี้ไปไปไปไปไปไปไปเราจะพาคุณผู้ชมไปติดเกาะ

เดี๋ยวจะพาไปที่นี่เวทีการประกวดธิดาช้างเมืองนนท์ไอยรามหาสงกรานต์ครั้งที่สาม
ดูซิว่าใครจะมงลงครับ
วันนี้เต็มตัวเต็มร้อยค่ะพกพาความมั่นใจมาสู้สุดฤทธิ์ค่ะ
เรามีรูปร่างที่ใหญ่ที่สุดในวันนี้แล้วก็มีความสวยความสวยความสวยที่มั่นใจค่ะ
คุณผู้ชมโอ้โห มีแต่ตัวมัมทั้งนั้นเลยจ้ะสวยสับสิบสิบสิบไปเลยจ้า
วันนี้ตลอดข่าวขอเป็นเซเลบริตี้พาทุกคนมาเกาะติดเวทีประกวดธิดาช้างเมืองนนท์
ไอยรามหาสงกรานต์ครั้งที่ สาม ณ ศูนย์การค้า ริเวอร์พลาซ่าแอนด์เมเจอร์ซีนีเพล็ก
จังหวัดหนีทบุรนนทบุรี

คักจริงไม่ว่าจะมองซ้ายหรือมองขวาก็เต็มไปด้วยผู้เข้าประกวดและกองเชียร์
เรียกได้ว่าขนกันมาเคลียร์ ขนกันมาเชียร์ทั้งหมู่บ้านเลยจ้า
ก็มาเชียร์เบอร์ยี่สิบสี่นะคะ เชียร์หมายเลข ยี่สิบเจ็ด เนาะ
ใช่ครับน้องอมอนนะครับเป็นเวทีแรกของน้องเลยครับ
มาเชียร์พี่สาวครับ ผมว่าพี่สาวผมเก่งอยู่แล้วชิวๆครับ ได้แน่นอน
ซึ่งตอนนี้บนเทวีแห่บนเวทีประกวด
เหล่าบรรดาผู้เข้าประกวดก็มีการซักซ้อมเพื่อรอเวลาการประกวดจริง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ว่าแต่กติไก่แฮ่กติกามีว่าอย่างไร
ต้องขอแวะไปคุยกับทางกรรมการสักหน่อยนะจ๊ะ
ก็ต้องน้ำหนักเยอะนะคะ แปดสิบ กิโลขึ้นไป

การตอบคำถามด้วยความเฉลียวฉลาด

มาถึงตอนนี้บนเวทีก็ได้เวลาแล้วล่ะ
เราไปลุ้นกันสิว่าผู้เข้าประกวดคนไหน

ยินดีด้วยกับหมายเลข
ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าค่ะ
โห สวยสมมงสุดไปเลยแม่

เพราะว่ามีสาวงามถึงสามคน
ที่คว้ารางวัลชนะเลิศไปครอง
ไปฟังความรู้สึกของเธอกันหน่อยจ้า

ค่ะเพราะว่าเราทำการบ้านมาเต็มที่มาก

ที่คุณชนะน้องใบตองและคุณแม่ชิสา
ฝากไปถึงคุณชนะคุณชิสานะคะแล้วคุณใบตองนะคะว่า
ดิฉันติดตามตลอดข่าวทุกวันนะคะดูแล้วสนุกมากค่ะ
ไม่หักเลยค่ะ
และปีหน้าเชิญคุณชนะนะคะมาประกวดที่นี่นะคะ
ดิฉันรอเฉียบค่ะ
สมมงจริงเอ๊ะ
ว่าแต่ฝากผิดคนหรือเปล่า
คุณชนะเนี่ยเขาเป็นผู้ชายนะจ๊ะ
เอ๊ะหรือจริงๆแล้วเขาเป็นผู้หญิงกันล่ะเนี่ย
งงไปหมดเลย
เอาเป็นว่าในปีหน้าเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่
ในการประกวดธิดาช้างนี่ทบุรน
นนทบุรีกันอีกนะจ๊ะ

จุ๊บ โอ้โห ขอบคุณค่ะ ยินดีกับ

ต้องตอบคำถามเหรอคำถามอะไรมีไหม
ไม่มีไม่อยากถามตอนนี้อยากคุยกับคุณ